เด็นเนี้ยมันก็ทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยเขาไม่สบายใจ อืม
เขาก็มองว่าพระทั้งสองรูปเนี่ยนะครับพอเขาเรียกพศอ่าฮะ
พอสองจริงแล้วจะมีคำว่าเป็นพี่สาวก็ได้เพื่อนสาวก็ได้
เพื่อนสนิทก็ได้ในที่นี้เขาใช้คำว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์
อ่าเขาก็บอกว่าไม่สบายใจนะครับที่ได้มีการเอ่อมา มา ไลฟ์แบบนี้ ไลฟ์สดแบบนี้
แล้วเหมือนกับ อย่างเช่น คุณ ศรีสุวรรณ ท่านก็บอกว่าการทำแบบนี้เนี่ย ไม่ ส่งดาวแต่ ส่งใจได้ไหม
ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถู กต้องไม่ สมควร Verpöning. อืมอืม
ลักษณะเหมือนตลกเนี่ยนะมาใส่ผ้าเหลือง อ่าเนี่ยนะฮะอ่าฮะ
ท่านก็เลยไปร้องนะครับให้ทางมหาเสรธรรมาคมเนี่ยนะครับ
รวมถึงสำนักพุทธเนี่ยจัดการนะฮะสองสองสองพศเนี่ยแหละฮะ
เพราะว่าจริงแล้วเอาธรรมะไปสอนให้เป็นเรื่องตลก
มันไม่ควรถ้ามาแบบนั้น
ยังมีอีกหลายท่านนะฮะยังมีไปถึงทางคุณนิพิษอินทรสมบัติ อ่า
ใช่ไหมอ่าท่านเป็นสอสอใช่ไหมอ่าท่านก็บอกมา
เรามีไหมมี อ่าท่านท่านท่านก็ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วก็จริงๆไม่อยากจะเขียนเรื่องของพระเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้อดไม่ไหว
ครับ ท่านก็มองว่าการไปทำแบบนี้เนี่ยอายศาสนาอื่น อ่าปรากฏว่าทางพระไพวันท่านก็บอกจะอายทำไมในเมื่อ อืม
วันนั้นก็มีศาสนาอื่นมานั่งฟังกันเยอะ อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็รู้สึกว่ามันควรจะมีเอ่ อ่า
เหมือนแบบสมัยใหม่อะมันก็ต้องมีการสอดแทรกอะไรเข้าไปบ้าง ครับผมยุคใหม่สมัยใหม่เนาะ
มันก็ต้องมี พูดไปถึงขั้นที่ว่า มีการอัดคลิปมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพระไตรปิฎกเนี่ยจะเก็บเอาไว้อยู่ในตู้อย่างเดียวมันคงจะไม่ได้
คุณจะต้องออกมาให้คนอื่นเขาได้รับรู้ได้ฟังได้เห็นได้ได้รับได้รับทำกันบ้าง แล้วอีกอย่างนึงคือสมัยนี้คนเนี่ยไม่ค่อยได้ไปวัดกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มีการสอดแทรกหรือแสดงธรรมผ่านทาง เฟซบุ๊ก หรือว่าทางในมุมของเอ่อค่ะ
โทรทงโทรทัศน์ไปเนี่ยก็ก็มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ทีเนี้ยในวันนั้นนะบังเอิญว่ามันอาจจะยังไม่มีทำสักเท่าไหร่ ครับ อืม
นี่ต้องยอมรับท่านก็ยอมรับนะแต่ท่านบอกว่ามันเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวค่อยค่อยนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือมีทางฝั่งของ
ล่าสุดที่เป็นข่าวขึ้นมานะฮะเนี่ยก็คือสสพลังประชารัฐนะฮะ
ก็ได้มีการจ่อนิมนต์นะฮะสองพศแจงปมไลฟ์สดนะครับ
ในวันที่เก้านี้ นะฮะก็คือประธานกรรมาธิการศาสนา
ในฐานะประธานกรรมธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร
บอกว่า จริงแล้วเนี่ยนะฮะในวันที่เก้าเนี่ยนะครับ
ทางกรรมทศาสนาเนี่ยจะนิมนต์พระมหาภัยวัน
แล้วก็พระมหาสมปองครับแห่งวัดสร้อยทองทั้งคู่นะครับ
เข้าไปชี้แจงต่อกรรมทนะฮะก็คือกรรมธิการเนี่ยแหละ
อย่างไรก็ตามนะส่วนตัวมองว่าการที่พระทั้งสองรูปเนี่ยออกมาเทศทางโซเชียลสามารถทำได้
แต่ก็ต้องพิจารณาถึงคำวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงต้องพิจารณาว่ามีการโฆษณาแฝงด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งฮะนะฮะ หนูดูไลฟ์ตอนวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ที่สองทุ่มครึ่งหนูก็นั่งดูนะคะ เห็นมีบางช่วงบางตอนที่ อืม
ตกลงคือพี่หนุ่มโทรไปหรือพระคือสมปองพระมหาสมปองโทรหาพี่หนุ่มก่อน
คือพระสมปองอะโทรมาหาผม ผมไม่ได้รับ ใช่แล้วพี่หนุ่มไม่รับ
ผมไม่รู้ไง คือผมไม่รู้คือผมอะรู้ว่าว่าวันนั้นจะมีการ อ่า
ไลฟ์อยู่แล้วแต่ผมคิดว่าคงเลิกไปแล้วแหละเพราะมันดึกแล้ว
ว่าจบแล้วสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มประมาณนั้นนะท่านก็โทรเข้ามา
ผมก็อ๋อคงจะโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับผมก็เลยโทร
กลับไปเห็นพอเห็นเบอร์ก็โทรกลับไปโทรกลับไปท่านก็คุยกับผม
ผมก็ผมก็คุยกับท่านไปเรื่อยอะแต่ไม่รู้ว่าไลฟ์อยู่อ่า
ตอนหลังถึงได้รู้ว่าไลฟ์ก็เลยถามนี่ไลฟ์อยู่เหรอครับบอกอ๋อใช่นะ
ไลฟ์อยู่ ใช่ผมดูใน ได้ดูแล้ว นะ ได้ดูอยู่ ได้ดู
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าตกลงใครโทรมาเพราะเห็นพระมหาสมปองโทรไปหาพี่หนุ่มก่อน
ท่าน โทรมา ก็เลยโทรกลับไป พี่หนุ่มไม่รับแล้วพี่หนุ่มก็เลยโทรกลับ
พูดถึงประเด็นว่าน้อยใจพระมหาภัยวันน้อยใจพี่หนุ่ม
มีความเข้าใจผิดกันอะไรตอนนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่คือที่โทรมาไม่ใช่ประเด็นนั้น
ก็คือโทรมาพูดคุยเฉยแต่ท่านก็เหมือนกับมีอำผมเรื่อง
กับผมกับทางพระมหาภัยวัน ว่าครั้งหนึ่งในอดีตตั้งแต่สมัยนาน อ่าฮะ
แบบไม่รู้นานเป็นหลายปีแล้ว แรกแรกเลยเออคือท่านอะ แรกแรกอะ
แต่ท่านแต่ท่านสมปองอะท่านจำผิด ท่านจำผิด อ่าฮะ อ้าว
คือท่านไปจำว่าวันนั้นน่ะทำเรื่องของหลวงพี่น้ำฝน อ่า
แล้วก็เหมือนแบบหลวงพี่น้ำฝนเอาเอาอะไรอะกระเป๋า
ที่ลงยันอะ มาออก เออทีเนี้ยวันนั้นอะ ลงยัน อ่าฮะ
รายการผมเป็นรายการที่อัดเป็นเทปเอาไว้ แล้ว on air ตอนสองทุ่มครึ่ง อืม
ฮะ อ่าแต่รายการของคุณพุทธเนี่ย เขา on air ตอนประมาณเอ่อ อ่าฮะ
ห้าโมงเย็นหรือหกโมงไม่รู้ประมาณนั้นอะ อ๋ออีกรายการหนึ่ง
รายการของคุณพุทธคุณพุทธวิมันอะ
เขาออนแอร์ประมาณห้าโมงกว่า ผมก็บอกหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าหลวงพี่ ค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะให้ผม on air ก่อน ผมผมมา on air สองทุ่มครึ่ง อ่า
ผมอัดเทปไว้ใน on air สองทุ่มครึ่ง พูดพูดหลวงพี่น้ำฝน นี่พูดกับหลวงพี่น้ำฝน
ฮะ แต่หลวงพี่น้ำฝนน่ะไป ไปไหนคะ ไปอีกรายการ หนึ่งไปไป ออกรายการคุณพุทธ อ๋อ
ออกรายการคุณพุทธตอนตอนตอนประมาณสักห้าโมงกว่าแล้วผมออกสองทุ่มครึ่ง
คืออาจไปก่อน แต่หลวงพี่น้ำฝนอะรับปากว่าอาตมาไม่ไปที่จะกลับวัดแล้ว
นู่นนะไปโผล่อยู่คุณพุทธ อ๋อเป็นหลวงพี่น้ำฝน เออฮะ เป็น หลวงพี่น้ำฝน
แต่ผมไม่แน่ใจวันนั้นน่ะพระมหาภัยวันมาด้วยหรือเปล่า อ่า
แล้วแกไปเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่อ่าฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับพระไพรวัลเลยไม่ได้เกี่ยวเลย น้อยใจหรืออะไรกัน
ไม่เคยทะเลาะกัน อ่าอ่าฮ เรื่องนี้ไม่ เกี่ยวแต่มันเคยมีประเด็นเรื่องหนึ่ง
แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่ง อ๋อเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง อ่าฮะ
คือพอดีว่าผมอะนับถือพระอยู่รูปหนึ่ง แล้วพระแล้วพระองค์นั้นน่ะ ครับ
ท่านก็เหมือนแบบออกมาเหมือนแบบอ่าให้สายสินหรือว่าเอ่อ
เหมือนแบบอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วตัวท่านไพรวัลย์อะ
ท่านจะเป็นคนที่ มีมุมมองในเรื่องของพระพระที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ
เหมือนแบบมีวิชาอะไรอย่างเงี้ยคือท่านน่ะไม่เห็นด้วย อ่าฮะ
ท่านก็มีการไลฟ์มีการแบบโพสต์ลงไปในในเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อไปแซะท่าน อืม ผมผมก็ไปอำท่าน ไปแซะท่าน
ท่านก็เลยงอนผม ท่านก็ด่าผม พิธีกรที่มันชอบมาสายๆเนี่ย มาไปลอง
เท่านั้นเอง คนละเรื่องกันแต่พระสมปองไปจำผิด คนละเรื่องกัน
เลยมีประเด็นเลย อ่า ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี่แหละแต่จริงๆแล้ว อืม
มันเป็นมันนานมากแล้วจนกระทั่งผมกับพระไพรวัลย์เนี่ยก็
ทำงานร่วมกันมาตลอดก็ก็ไม่มี อะไร เออ เนี่ยอยู่ดีๆก็คือไปไป เจอกันอยู่ เรื่อยๆอ่าฮะ นะฮะ
ไปพูดในมุมที่มันคนละเรื่องอะ เรื่องมันคือ เรื่องที่ว่าไอ้รายการ โอเค
นั่นคือเรื่องของหลวงพี่น้ำฝน เออแต่ผมออกสองทุ่มครึ่ง ครับผม ค่ะ
แต่คุณพุทธเขาออกก่อนอ่าผมอัดไว้ไงผมก็อย่าเพิ่งไปออกนะ
เดี๋ยวไปออกคุณพุทธปุ๊บผมมีคนดูผม อันนั้นคือหลวงพี่น้ำฝน โอเค อ่า
แต่พระพระมหาภัยวันเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
แซะพระอีกอีกรูปหนึ่งที่อยู่ในถ้ำ แต่ว่าท่านมหาสมปองเนี่ย
จำคนละเคส กันคนละกรณี จำผิด อ่าฮะ ใช่แล้วอยู่ดีพระไพรวัลย์ก็พูดเหมือนเป็นเหตุการณ์เดียวไม่ได้ยัง ไง ก็ไม่รู้ เออ ก็เลยฟังก็ฟัง หรือว่าท่านอยู่ด้วยตอนนั้นน่ะท่านอยู่หลวงพี่น้ำฝนเปล่า ผมจำไม่ได้แต่ผมไม่ได้มีปัญ
หาอะไรกับพระไพวันก็คือมีแค่เรื่องของอำกันไปอำกันมาเนี่ยแล้วท่านก็งอน หรือไม่พระมหาสมปองก็อยากจะอำพระมหาไพวันไง ก็เลยแบบว่าเอาจับประเด็นนู้นมาโยงประเด็นนี้อะไรอย่างงี้
อย่างกรณีนี้ที่พี่หนุ่มได้สัมภาษณ์ทั้งสองพระใช่ไหมคะทั้งสองท่านเนี่ย
พี่หนุ่มมองไงกับการที่ปัจจุบันนี้

ผมต้องรอดูตอนที่ท่านแสดงธรรมจริงก่อน

คือในเมื่อท่านบอกว่าทุกอย่างมันยังเป็นการเรียกแขกอยู่ อ่าฮะ

เป็นการให้เห็นว่าเออมันมันจะมีการ

แต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นในมุมที่ท่านพูด

ดีตรงไหนคือต้องต้องยอมรับอย่างที่

มองวัดถึงขั้นที่ว่าเป็นเป็นสถานที่ที่เหมือนแบบ

เอาเงินไปเพื่อที่จะทะนุบำรุงวัด

อย่างนี้คือคนก็รู้สึกว่าเขาไม่อยาก
ผมมองแบบนั้นนะในเมื่อเด็กวัยรุ่นสมัยนี้หรือเด็กสมัยนี้เขายอมรับว่า
เคทุกวันนี้ฉันก็ดูเนี่ยดูไลฟ์ดูทวิตเตอร์ดู

คือไม่ใช่เป็นธรรมะที่แบบเอาหนักไปให้เขา
เขาก็ต้องมีการสอดแทรกว่าเอออันนี้มันควรนะอันนี้ไม่ควรหรืออะไรเงี้ย

แต่พอไปพอไปง้างเขามากไม่ได้ต้องเป็นอย่างสมัยก่อน
ต้องทำเหมือนดึกดำบันนู่นเขาสืบทอดกันมาอย่างนี้

ก็เหมือนทางครูเนอะเดี๋ยวนี้ครูก็มีวิธีการสอนแบบ
มีวิธีการสอน มีการ มีเทคนิคการสอน

มุมของของคนที่รู้สึกว่าเจนเก่าเขารู้สึกว่า
ไม่ได้พระเป็นอย่างนี้ไม่ได้พระต้องอย่างนี้พระต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้
แต่สำหรับผมผมว่าไม่มีอะไรตายตัว
ผมเองบวชเป็นพระผมยังโดดกำแพงเลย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

แต่พอไปยิ่งแบบไปสร้างเรื่องแบบนี้แบบเดี๋ยวต้องเชิญมาคุยเดี๋ยวต้องอย่างนี้คน
ก็จะออกมาต่อต้านไงอ้าว แล้วทำไมทีเวลามีพระกิน
หมู กระทะ อืม อือฮึ หมูกระทะทำไมไม่ไปจัดการ ทำไมพระที่ไปทำอย่างงุ่นอย่างนี้คุณไม่ไปจัดการ คือพระนอกรีดนี่เยอะมากนะแ ต่ไม่ไปทำไม่ไปจัดการ แต่พอพระไลฟ์สดหัวเราะเพื่อจะเสริมทำเข้าไปจัดการ อันเนี้ยคือมันก็จะเป็นประเด็น อ่า อ่าฮะอ่าใช่ อือฮึ ถูก อือฮึ แล้วถ้าเคยฟังพระมหาสมปองผมเคยฟังท่านไปเป็นวิทยากรแล้วก็ท่านก็ไปเทศแล้วก็จะมีพระรุ่นน้องของท่านเนี่ยจะเป็นทีมงานของท่านเวลาเทศท่านก็สอดแทรกธรรมะเข้าไปแล้วมันก็ฟังแล้วมันก็สนุกด้วยแล้วมันก็ฟังแล้วก็เพลินด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอืม
ก็คือจะไม่ได้บอกว่าศีลห้าข้อสิบข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีอะไรบ้างแต่ก็คือจะยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้อง ไม่หรอกผมมองว่า
ผมว่ายุคนี้สมัยนี้มันไม่มีอะไรตายตัว
อะไรที่มันปรับปรับเปลี่ยนได้ปรับใช้ได้
เพื่อที่มันจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันก็ต้องทำไง
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
คือมันความอยู่ร่วมกันมันมันไม่เกิดไง เออ อืม
อย่างเรื่องอย่างเงี้เรื่องพระอย่างเงี้ผมก็มองว่าถ้าถ้าเป็นผมนะก็
ก็สนับสนุนนะก็ทำไปแ ต่แต่อย่าเลยเถิด อย่าอย่าอย่าแบบอย่านอกกรอบอ่าฮะ อ่าถูก
คือผมเชื่อว่าทั้งพระสมปองทั้งพระมหาภัยวันน่ะท่านเป็นคนมีความรู้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านทำอะไรท่านอยู่ในกรอบอยู่แล้ว

ที่วัดก็มีในกรอบอยู่คู่กับนั่นเลยกับเจ้าอาวาส อือฮึ เนาะเอาแล้วก็
วันนี้พี่หนุ่มได้คุยกับพระทั้งสองท่านกรณีคุณศรีศรีศรีสุวรรณเออศรีสุวรรณว่าไงคะ คือคือคือ
คือพระพระไพรวัลเนี่ยท่านก็บอกว่าอยากให้ทางคุณศรีสุวรรณเนี่ย
เผลาในความแบบเหมือนแบบดุดันหรือเข้มขังลงบ้าง
เหมือนกับมีอารมณ์ขันอยู่ในใจบ้างอะไรอย่างนี้
คือเปิดใจยอมรับบ้างอะไรอย่างนี้
ส่วนพระมหาสมปองเนี่ยท่านก็พูดดี ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าไงว่างๆเนี่ย ครับ
เรานัดดื่มกาแฟคือนิมนต์อัตมาไปดื่มกาแฟที่บ้านของของโยมศรีสุวรรณก็ได้
จะได้แบบคือตอนนี้โยมศรีสุวรรณอาจจะไม่เคยรู้จักตัวตนของท่าน
พอมาเห็นแบบนี้อาจจะรู้สึกเข้าใจผิดไป
แต่ถ้าเกิดได้รู้จักท่านแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยคืออะไร
คือท่านก็มีเหตุและมีผลนะในมุมนี้ผมว่าท่านพูดดี
นั่นแหละแต่ท่านศรีสุวรรณท่านก็บอกว่า เอ่อสุดท้ายแล้วยังไง
ต่อให้มาก็เดี๋ยวจะนิมนต์ไปดื่มกาแฟไปฉันกาแฟแหละแต่แต่ไม่ถอน ไม่ถอน

นะฮะ นั่นแหละท่านก็บอกว่าผมก็ถามท่านบอกว่า
พี่พี่ศรีมีคนว่าพี่เยอะนะไปร้องเยอะเนี่ยเหมือนกับไปหาแสงหิวแสงอะไรอย่างเงี้ย อืม
ศรีก็บอกว่าไม่หรอกแกมีแสงอยู่ในตัว
นี่ นั่นแหละ ก็เป็น มีแสงอยู่ในตัวหมายความว่า